สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
วันนี้ฝนเน้นตกหนักในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
ส่วนภาคอื่นฝนลดลงทำให้หลายพื้นที่เตรียมเผชิญกับภัยแล้งช่วงปลายฤดูฝนนี้นะคะ
วันนี้ขอเริ่มที่พื้นที่ที่มีโอกาสฝนตกหนักวันนี้ก่อนเลยค่ะ
ซึ่งไม่อยากจะให้มองว่าฝนตกหนักเป็นปัญหานะคะแต่อยากจะให้หาวิธีกักเก็บน้ำให้มากที่สุดจะดีกว่าค่ะ
เพราะว่าปีนี้ภัยแล้งรุนแรงมากๆสังเกตจากอะไรสังเกตจากปกติแล้วปลายเดือนสิงหาคม
ภาคเหนือและภาคอีสานจะมีน้ำท่วมบางจุดจากนั้นน้ำมวลนี้จะไหลลงมาท่วมพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ
ช่วงก่อนเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ว่าตอนนี้น้ำในเขื่อนทางตอนบนของประเทศเหลือน้อยมากค่ะ
และฤดูฝนกำลังจะสิ้นสุดลงด้วยทำให้คาดการณ์ได้ว่าปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าจะเกิดภัยแล้ง
สินค้าทางการเกษตรจะแพงขึ้นและจะเป็นปัญหาปากท้องของประชาชนต่อไปเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
กรุงเทพมหานครครึ่งวันเช้าร้อนจัดส่วนฝนจะตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำค่ะ
ปรากฏการณ์เอลนิโยกำลังเล่นงานประเทศไทยของเรานะคะทำให้ฝนน้อยและอาจจะเกิดภัยแล้ง
ดังนั้นการกักเก็บน้ำถือว่าสำคัญที่สุดค่ะ